จังหวัดสมุทรสาครเขารายงานออกมา
คือเมื่อวานสมุทรสาครรายงานออกมาผู้ป่วยรายใหม่ สิบสอง ราย
เราก็จะเดาทางถูกแล้วว่าผู้ป่วยรายใหม่ประจำวันนี้
คือวันที่ ยี่สิบ มกราคมก็คือไม่มากนัก
ใช่ค่ะเพราะว่า ห้าสิบเก้า รายเนี่ยแบ่งเป็นในประเทศ ห้าสิบเอ็ด ราย
แล้วก็ห้าสิบเอ็ดรายนี้แบ่งเป็นเฝ้าระวัง ยี่สิบแปด ราย
แล้วก็จากการตรวจเชิงลุก ยี่สิบสาม ราย
รวมถึงมีผู้ป่วยที่อยู่ใน state quarantine

แน่ก็มาจากสมุทรสาครสิบสองรายนะครับ
ส่วนยอดสะสมสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา

ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสาม ราย
รักษาหายไปแล้ว เก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
แต่ดูช่องสีดำช่องสุดท้ายนะคุณ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย
ถือว่าเป็นรายที่เจ็ดสิบเอ็ดของประเทศนะครับ
ส่วนรายละเอียดของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็อยู่ในช่วงของขั้นตอนการแถลง
แต่ว่าเมื่อวานมันมีการเปิดเผย
มาจากทางพื้นที่ของแม่สอดจังหวัดตากใช่ไหมคุณ
ว่าพบผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ทำอาชีพขับรถแท็กซี่ในอำเภอแม่สอด

เข้ารับการรักษาตัวที่ห้องแรงดันลบ
โรงพยาบาลแม่สอดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสาม

ก่อนจะเสียชีวิตในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สิบแปด มกราคม
ก็คาดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้แหละ
ที่เป็นตัวเลขของผู้เสียชีวิต
รายใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกบวกหนึ่ง

จากทางสบคที่มีการแถลงนะครับ

ล่าสุดเท่าที่ได้ตรวจสอบ
ทางด้านนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดี

เราก็ต้องส่งกำลังใจไปให้ทางผู้ว่าด้วย
แล้วก็ครอบครัวรวมถึงคุณหมอที่ดูแลรักษานะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจากการตรวจสอบ
ผลการเพาะเชื้อมีอาการดื้อยา
ก็เลยต้องมีการให้ยาแก้อักเสบ
แล้วก็ยาปฏิชีวนะเพิ่มประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัว
อกจากนั้นก็มีเสมหะค่อนข้างเยอะค่ะ
เลยทำให้การควบคุมการติดเชื้อในปอดทำได้ระดับหนึ่ง
ซึ่งสาเหตุที่ปอดอักเสบมากขึ้นเนี่ย
ติดเชื้อแบคทีเรียที่ปอดนี่สำคัญเลยนะครับ
อาการแทรกซ้อนของผู้ว่ามาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญคือคุณหมอก็พยายามให้ยาปฏิชีวนะ
คือตัวเดิมก็ให้ไปแต่ปรากฏว่าคือมันดื้อยา
ทีนี้ต้องมาให้ยาปฏิชีวนะตัวใหม่ที่ปรับใหม่
ก็ต้องรอดูอาการเจ็ดสิบสองชั่วโมงว่าตอบสนองต่อยาตัวใหม่หรือไม่
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของเครื่องช่วยหายใจ
ก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีกครั้งหนึ่ง
คือตอนแรกมีแนวโน้มไหมคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจแล้ว
อาการจะดีขึ้นไหมแต่ปรากฏว่าที่ต้องให้เครื่องช่วยหายใจ
เพราะว่าเสมหะก็ยังมีเยอะอยู่แล้วก็รู้สึกตัวปกตินะคะ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็สามารถที่จะสื่อสารโต้ตอบได้
ด้วยการผงกศีรษะนะคะ ใช่นะครับ
ส่วนเรื่องของการทำงานของสมองคุณหมอประสิทธิ์ก็ยอมรับว่า
ได้รับผลกระทบจากทั้งโควิดแล้วก็แบคทีเรียในปอดเหล่านี้นะครับ
แล้วก็ผู้ว่ามีอายุเยอะแล้วก็มีโรคประจำตัวทางหลอดเลือดสมอง
ทีนี้ก็ต้องรอดูอาการเรื่องของการให้ยาตัวใหม่
ว่าจะตอบสนองหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ส่วนทางด้านภรรยาของผู้ว่าเนี่ยนะคะก็คือนางชุติพรวิจิตรแสงสีเนี่ยนะคะ
จากการตรวจไม่พบเชื้อ แล้วตอนนี้ก็สามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะ
ส่วนกรณีที่คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาก็มีการชี้แจงตั้งแต่เมื่อวานอีกเรื่องหนึ่ง
ชี้แจงช่วงเย็นนะฮะก็ย้ำว่าบุคลากรที่ติดเชื้อ
ในโรงพยาบาลสิริราชไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์
เป็นเพียงเจ้าหน้าที่สนับสนุนทำงานด้านเอกสาร
แล้วก็ไม่มีหน้าที่บริการรักษาผู้ป่วยไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย
แล้วก็ขอให้ผู้ที่เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราชได้รับความมั่นใจ

และทำให้มีบุคลากรติดเชื้อสี่รายนะครับ